รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
แป๊บเดียวเราใช้ปีนี้มาครึ่งปีแล้วนะคะ
เป็นครึ่งปีแห่งความเหน็ดเหนื่อยหลายคนรู้สึกแบบนั้น
อ่านข่าวเจอไม่นานนี้ค่ะตอนนี้มีร้านค้าซึ่งโดยเฉพาะเป็นร้านอาหาร
โอ้โห ต้องใช้คำว่าล้มหายตายจากกันไป สองหมื่นห้าพัน กว่าร้าน
นั่นแปลว่าในที่สุดแล้วอาจจะมีทั้งร้านที่พักก่อน
ร้านที่เลิกยาวหรือแม้แต่บางร้านที่ต้องเปลี่ยนกิจการไปเลย
ได้แต่ให้กำลังใจกันไปมานะคะว่ายังไงก็ตามเป็นผลกระทบกันทุกวงการ
ได้แต่พยายามบอกตัวเองและบอกกับหลายคนว่าอดทนนะอดทนนะ
ตอนนี้กระจายฉีดวัคซีนกันมากขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
และคิดว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฉีดวัคซีนกันได้ทั่ว
อย่างน้อยเราน่าจะรับมือกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ง่ายขึ้นกว่าตอนนี้นะคะ

ถ้ามีปัญหาเรื่องของใจอยากใช้บริการได้เลยนะคะ
อ้อยก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งกว่าใคร
แต่อย่างน้อยสิ่งที่เก่งมากสุดคือการฟัง
มีอะไรเล่าสู่กันฟังก่อนส่งเรื่องราวของตัวเองได้

ไหนดูซิวันนี้มีคำถามอะไรมานะคะ
สวัสดีครับพี่อ้อยตอนนี้ผมกับแฟนคบกันได้สามปีแล้วครับ
และตอนนี้บินไปเรียนต่อที่ต่างประเทศหนึ่งปีแล้ว
ไม่เกินสิ้นปีจะกลับมาที่เมืองไทย
ก่อนที่ผมจะไปเราคุยกันไว้แล้วว่าจะคบกันต่อไปนะ
ถึงแม้รู้ว่าการคบกันแบบรักระยะไกลมันยาก
แต่เราก็คิดซะว่าถ้ารักกันจริง
ก็ให้เรื่องนี้เป็นเครื่องพิสูจน์กันไปเลย
ผมรู้ว่าแฟนผมไม่อยากให้ผมไป
แต่ผมก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไปแล้ว
ถ้าบอกว่าปลายปีนี้กลับมาก็อีกประมาณไม่กี่เดือนแล้วนะคะ
เวลาที่อเมริกาช้ากว่าที่ไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง
ซึ่งเวลาที่ผมตื่นเขาก็จะนอนอยู่
ในช่วงที่ผมมาได้เดือนแรก
ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่

ย้ายมาอยู่ที่นี่คนเดียวทำให้ผมรู้สึกคิดถึงบ้าน

เวลาที่ผมว่างก็จะไลน์หาแฟน
และนัดเวลาในการเฟสไทม์แล้วก็คอลหากันอย่างน้อย

การได้มาคุยด้วยทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาอยู่ที่นี่

แต่ผมกลับรู้สึกว่าแฟนผมนั้นเปลี่ยนไป
หลังแววตาเขาเริ่มเย็นชา
พูดคุยก็สั้นเหมือนเราไม่มีอะไรคุยกัน
สำหรับผมการได้คอลคุยกันมันเป็น สามสิบ นาทีที่ตั้งตารอ
แต่สำหรับเธอเหมือนมันเป็นสามสิบนาทีที่ต้องสละเวลามาคุย
รวมถึงเธอไม่ค่อยตอบไลน์ผมด้วยเหมือนผมเป็นฝ่ายเดียวที่ชวนเธอคุย
หรือบางทีคิดจะหายก็หายไปเลยโดยไม่บอกหนักสุดหายไปถึงสองวัน
ก็เห็นว่าแฟนผมออกไปเที่ยวตามปกติกับเพื่อนของเขา
แต่ไม่ได้คิดที่จะหาเวลามาคุยกับเราจนผมทนไม่ไหว
ก็เลยถามไปว่าจะเอายังไงต่อถ้าให้อยู่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
ได้แต่บอกผมว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรแค่ไม่ว่างมาตอบเท่านั้นเอง
ผมก็เลยให้เธอคิดว่าถ้าจะคบกันต่อก็ต้องช่วยกันพยายามทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่ผมพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเธอก็รับปากนะครับ
หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดีขึ้นค่ะแต่ดีขึ้นได้ในช่วงเวลาสั้น
ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิมเธอคิดจะมาตอนไหนก็มา
คิดอยากจะคุยก็มาคุยคิดอยากจะไปก็ไปตามอารมณ์ของเธอซึ่งผมต
หรือไปต่อดีครับที่ผมมาปรึกษาเพราะผมรักเธอมาก
และไม่อยากเสียเธอไป แต่มันก็เหนื่อยซะเหลือเกินครับ
จะบอกว่าคำว่ารักทางไกลกับพี่อ้อยเนี่ยค่อนข้างสนิทชิดเชื้อค่ะ
อ้อยมีรักทางไกลมาตลอดจนวันนี้แต่งงานกันมา
ก็ยังต้องอยู่กันไกลรวมแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ยังคงยืนยันเสมอว่ารักทางไกลไม่มีอะไรง่าย
และต้องใช้พลังมากทั้งสองฝ่ายจริงอย่างที่น้องบอกค่ะ
พยายามอยู่แค่ฝ่ายเดียวไม่รอดนะถึงได้พูดประโยคนี้เสมอค่ะ
โจทย์ยากจะได้รู้ว่ารักกันมากแค่ไหน
ตัวไกลเนี่ยไม่ได้ทำให้ใจห่างแต่ทำให้คู่ที่ไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่
แสดงออกได้ง่ายขึ้นค่ะและวิธีการเดียวของรักทางไกล
ที่จะทำให้เราไม่ห่างจนเกินไปคือการสื่อสารค่ะ
ไม่มีที่ไหนไกลเกินกว่าจะคิดถึงและเมื่อคิดถึงต้องแสดงออกค่ะ
ต้องแสดงออกเสียงดังด้วยนะคุยกันบอกกัน
ให้รู้สึกได้ว่าไม่ว่าจะไกลแค่ไหน
เรายังคงอยู่ในความคิดถึงของกันและกันเสมอ

น้องต้องยอมรับนะคะโชคดีแค่ไหนที่ยุคนี้เนี่ย
แค่เปิดจอก็สามารถมารอเจอหน้ากันทุกวันได้แล้ว
ไกลกันคนละซีกโลกโซเชียลยังย่อโลกให้มาอยู่ในมือเราได้เลย

การบริหารจัดการรักทางไกลง่ายกว่ายุคก่อนๆตั้งเยอะค่ะ
แต่ไม่มีเทคโนโลยีไหนบังคับให้คนที่ไม่มีใจจะสื่อสาร

และเอาเข้าจริงนะคะคนจะไปนะไม่ต้องอยู่ไกล
ต่อให้นอนเตียงเดียวกันทุกวันยังไปได้เลยอะค่ะ
เพราะความรักมันมีความเคลื่อนตัวทุกวัน
รักมากขึ้นทุกวันก็มีรักน้อยลงทุกทีก็มาก
และที่ยากคือเราไม่รู้ว่าเราจะหมดอายุรักกันวันไหน
ได้แต่ทำทุกวันที่มีให้ดีที่สุดค่ะ

สิ่งที่ต้องมีให้กันอย่างสม่ำเสมอคือ
ความไว้ใจคือพี่ไม่ได้บอกนะว่ารักกันต้องไว้ใจกัน
เพราะสิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือรักกันต้องทำตัวให้น่าไว้ใจ
ถ้ารักกันมากก็คงไม่ยากที่จะซื่อสัตว์ใช่ไหมคะ

ช่วงเวลาที่คุยกันควรจะเป็นช่วงเวลาดีค่ะ

ความสัมพันธ์ที่เปราะบางอยู่แล้วจะยิ่งตัดขาดกันง่ายขึ้น
แต่ทั้งหมดยังคงยืนยันนะคะว่า
ต้องใช้ความร่วมมือและร่วมใจทั้งสองฝ่าย

น้องคุยกับตัวเองดีๆก่อน

ถือว่าความไกลคือโจทย์วัดใจเหมือนที่น้องบอกไว้
โจทย์ยากเดี๋ยวก็รู้ค่ะว่ารักกันมากพอหรือเปล่า

ยังไงยังไงเดี๋ยวก็ต้องแยกย้ายกันอยู่ดี
แต่ระหว่างนี้นะคะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด

ถามว่าเขาหมดรักเราหรือยัง

ถ้าหมดใจก็คงไม่ต้องมานั่งโกหกอะไร

ถือซะว่ายังคงพอมีใจอยู่บ้าง
แต่จะมีใจขนาดว่ารักกันมากพอจะเดินหน้าต่อไหม
ต้องใช้เวลาดูกันไปเรื่อยค่ะ
คราวนี้ถ้าน้องคุยกับตัวเองว่า

อาจจะมีช่วงที่ออกนอกลู่นอกทางบ้าง

ก็อาจจะพาทั้งสองคนกลับมาอยู่ในเส้นทางเดียวกัน

ตกลงเรามีใจให้แก่กันและกันมากพอหรือเปล่า
ใช้เวลาในการดูใจกันจากนี้เลย
คราวนี้เมื่อไหร่ที่คุยกันใช้ช่วงเวลาที่มีให้ดีที่สุดค่ะถามเขาซิสุขทุกข์เป็นยังไงบ้าง
ยังไงก็ตามแม้จะอยู่ไกลยังไงก็ขอบคุณนะที่เรายังรักกันได้ขนาดนี้

แล้วน้องลองสังเกตปฏิกิริยาของเขาอีกที
ว่าพอได้ยินประโยคนี้เขาแสดงออกยังไง
บางทีนะคะการไม่ได้พูดอะไร
เรากลับได้รับคำตอบที่เสียงดังฟังชัดกว่าเดิมซะอีก

ถ้าเธอยังมีท่าทีไม่ใส่ใจ อะ อันนั้นค่อยว่ากันใหม่
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมที่จะเดินหน้าต่อ

ไม่ต้องตำหนิกันนะคะแค่ปรึกษาหารือกัน
คำพูดเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการสื่อสาร
อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือปฏิกิริยาค่ะ
มองด้วยตาเปล่าก็เห็นว่าที่เป็นอยู่เรียกว่ารักหรือเปล่า

คำตอบอยู่ที่น้องไม่ได้อยู่ที่พี่ค่ะ
เจ้าของคำตอบคือน้องเองและแฟนของน้อง
แต่ก็ต้องยอมรับนะต่อให้น้องอยากไปต่อ
แต่แฟนบอกว่าพอแล้ว เราก็ไปต่อคนเดียวไม่ได้หรอก
แต่อยากให้พยายามจนสุดมือก่อนค่ะ
ถ้ายังไม่ได้ถือค่อยปล่อยและวาง

ถ้าสามสิบนาทีนั้นเป็นสามสิบนาทีทองของเรา
แล้วเขาก็ยังแบบคุยก็ได้ไม่คุยก็ได้
เดี๋ยววันหนึ่งเหนื่อยที่สุดน้องคงหยุดได้เอง
เพราะถ้าเกิดรักครั้งนี้ต้องจบนะคะ

แต่เพราะเราไม่ได้มีใจให้กันมากพอ
และหากต้องเลิกกันตอนนี้

ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง
แบบที่เราไม่ได้เห็นกันมาตั้งนานแล้วอะ
ไม่มีเธอเราก็อยู่ได้ค่ะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอก
ทั้งหมดที่พี่พูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม
ไม่ว่ารักของน้องจะต้องเดินหน้าไปทางไหน

ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วค่ะต่อจากนั้น
ตอนนี้เดินหน้ารักษาเธอไว้ให้เต็มที่

แล้วเธอล่ะยังอยากมีเราอยู่หรือเปล่า

ขาดเขาน้องต้องไม่ตายเช่นเดียวกัน

สามารถวัดใจได้ว่าเราสองคนรักกันมากพอ

แต่อยากให้น้องรักใครคนหนึ่งมาก
และอยากให้เขาคนนั้นรักน้องมาก

ขอให้มีความรักที่มากพอจะเดินหน้าต่อ

ระยะทางไม่ได้น่ากลัวเท่าระยะห่างของใจคนสองคนนะคะ

พอจะเข้าใจอารมณ์แบบนี้พอสมควร

ก็พยายามที่จะใกล้ให้ได้มากที่สุดนะคะ
แต่อย่างน้อยคนสองคน

ถ้ายังพยายามเอื้อมจะมาหากัน

ยังมีเจตนาที่จะให้เวลากันและกันหรือเปล่า

ดูแลสุขภาพทั้งกายใจและสุขภาพความรักด้วย

เรายังสามารถฟังกันในพอดแคสต์แบบนี้ได้เสมอ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมกัน
วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร